ไปดูเรื่องราวอันซีนกันต่อดีกว่าคุณผู้ ชมค่ะดีครับ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวแบบอันซีน

เดี๋ยวพาไปไปอันซีนกันที่หนองหานจังหวัดสกลนครค่ะ

นี่คือความยิ่งใหญ่ค่ะอลังการมาก
มันคือสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ที่อันซีนสุด
แทบจะไม่เคยมีใครเห็นเลยนะคะ
อยู่ที่หนองหานนี่แหละจังหวัดสกลนคร
ซึ่งหนองหานหรือทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และก็ใหญ่เป็นอันดับที่สองของประเทศที่เราเห็น
มีเนื้อที่พื้นที่กว้างใหญ่กว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่

แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญของประเทศไทยด้วยนะคะ
เต็มไปด้วยเกาะดอนขนาดใหญ่สี่แห่ง

ดอนสวนหมากหรือดอนขามแปรและก็ดอนสวรรค์
รวมทั้งหมดยังมีดอนย่อยอีกกว่าห้าสิบแห่งด้วยกันนะคุณ
มีแบบดอนเล็กน้อยมากมาย
ซึ่งถ้าหากใครได้มาที่นี่ก็จะได้ชมความงดงามของแสงพระอาทิตย
สวยมากโอ้โห
เห็นไหมและก็ยังได้ชมทุ่งบัวสวย
รวมถึงสามารถล่องเรือไปชมความงามสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะคะ
ไปชมวิถีชุมชนความสวยงามของทุ่งบัวแดง
เลี้ยงควายน้ำดูพันธุ์ปลานกน้ำ
เลี้ยงหมูป่าแบบปล่อยแล้วก็ความหลากหลายทางธรรมชาติ
คุณดูว่าพื้นที่มันกว้างใหญ่มากมันสวยงามมาก
นี่คือเลี้ยงหมูป่าแบบปล่อย
สุดยอดเลยนะบรรยากาศดีอะ ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ
ใครที่ชอบการท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศแบบธรรมชาติแนะนำเลยอยากให้ไปกันนะคะ
อกจากนี้ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้มาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
แวดล้อมไปด้วยบรรยากาศที่มันแบบธรรมชาติมาก
อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันที่น้องหานจังหวัดสกลนครนะคะ
มาเที่ยวแบบเชิงนิเวศแบบนี้แล้วก็ได้มาไหว้พระนะ
ทำแบบจิตใจให้มันบริสุทธิ์สูดอากาศโอโซนดี
สุขภาพจิตดีกลับไปก็รีเฟสตัวเองพร้อมลุยงานแบบ

นี่สุดยอดเลยนะครับนี่บรรยากาศแบบนี้ก็ไปเที่ยวกันนะ
สถานที่ท่องเที่ยววันนี้เรามีมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้
ไปลองเที่ยวกันดูเพราะมันใกล้จะสุดสัปดาห์แล้วไง